คุณผู้ชมครับปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภูทับเบิก

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นก็อยู่ระหว่างการ
รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างอาคารต่างๆที่ปลูกและผิดกฎหมาย

พรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับ สามสิบ สิงหาคม
ซึ่งณขณะนี้เองศาลมีคำสั่งบังคับคดีแล้วนะครับ
ในขณะที่เรื่องของแผนแม่บทในการพัฒนาพื้นที่

ณขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอเรื่องราวและขั้นตอน
เพื่อให้ครม.นั้นพิจารณาอนุมัติ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ พิธีทำบุญไหว้บรรพบุรุษตามความเชื่อและประเพณีดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสาย
ที่บ้านดอยน้ำเพียงดิน ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่หมู่บ้านบนภูทับเบิก ที่มีชาวไทยเชื้อสายม้งอาศัยอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษ ในพื้นที่นิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา ญาติพี่น้องเชื้อสายเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ก็จะเดินทางกลับมา
บ้านเกิดเพื่อร่วมประกอบพิธี

แม้จะมีความเจริญที่เข้ามาตามยุคสมัย
แต่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวมงค์ที่นี่

ทั้งบ้านเรือนที่สร้างตามแบบวิถีของชาวมงค์
และการทำมีดแบบมงค์โบราณ
ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
แม้จะเหลือเพียงไม่กี่รายในปัจจุบัน
แต่ถือเป็นความภาคภูมิใจ

เชิงวิถีวัฒนธรรมของชาวไทยมงค์
ชาวบ้านก็ยินดีและพร้อมจะให้ความร่วมมือ

แต่ยังทำให้ชาวโม้งรุ่นใหม่
มีความภาคภูมิใจในรากของตัวเอง
ที่เขาก็ไม่รู้จริงๆว่า คนมงค์คืออะไรยังไง ซึ่งเราเรามองว่าการท่องเที่ยวแบบนี้มันก็จะทำให้เขาเข้าใจจริงๆว่าประเพณีของเราจริงๆเขาเป็นกันยังไงแล้วอยู่กันยังไงอะไรที่เราเปลี่ยนให้ทันสมัยได้เราก็
เปลี่ยนอะไรที่เรา คงไว้ได้เราก็อยากคงไว้แบบนั้นเพราะว่านี่คือตัวตนที่เป็นตัวตนของเราจริงจริงเพราะว่าเรามองว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้

จริงแล้วเขาคือชาวมงค์อะไรอย่างนี้
ซึ่งเราอยากให้เขาเหล่านั้นรู้สึกภูมิใจ
แล้วรักความเป็นมงค์ที่เราเป็นอยู่

ภูทะเบิกเป็นพื้นที่ที่คณะรัฐมนตรี

เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน

ภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร
มีความสวยงามทางธรรมชาติ
และเป็นแหล่งปลูกกะหล่ำปลีที่ใหญ่ที่สุด
จนมีการเข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกิดการแข่งขันกัน

และขาดการเข้ามากำกับดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างจริงจัง
นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง

รีสอร์ทและสิ่งปลูกสร้างจำนวนมาก
ผุดขึ้นแทนที่แปลงปลูกกะหล่ำปลี
จนนำไปสู่การเข้ามาจัดระเบียบ

และใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ได้ดำเนินการศึกษาและร่างเป็นแผนแม่บท

โดยจะแบ่งสัดส่วนการใช้พื้นที่ทั้งหมด

มุ่งคืนผืนป่าและฟื้นฟู
พื้นที่ทำกินแบบเกษตรอินทรีย์

คงสัดส่วนที่ดินทำกินเดิม

นอกเหนือจากการปลูกกะหล่ำปลี

และพื้นที่ส่วนกลางร้อยละ ยี่สิบสอง

ในการส่งเสริมอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่น
โดยจะไม่ให้มีการสร้างรีสอร์ทเกิดขึ้นอีก
มีเพียงจุดกลางเต็นต์ให้กับนักท่องเที่ยว
และส่งเสริมการรวมกลุ่มจัดทำโฮมสเตย์
ให้กับชาวบ้านที่มีความพร้อมและสนใจ
เป็นการท่องเที่ยวโฉมใหม่เนาะ
ที่เรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นหลัก

ซึ่งตรงนี้น่าจะได้ชื่นชมความงดงาม
เน้นเป็นเรื่องของการกางเต็นท์มากกว่า

ยังคงอยู่ในขั้นตอนเสนอคณะรัฐมนตรี

คาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้
ความคาดหวังของหน่วยงานภาครัฐและชาวบ้านในพื้นที่จากนี้
คือการได้เห็นภูทับเบิกกลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่มีความสวยงามเหมือนดั่งห่วงเวลาเดิม
ที่เคยเป็นเมื่อสี่ปีแรกตามแนวนโยบายการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ซึ่งเป็นเจตนารมณ์แรกเริ่มในการเข้ามาส่งเสริม
การท่องเที่ยวบนภูทับเบิก
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน